คุณผู้ชมนะคะเรื่องแรกอย่างที่เมื่อวานเรานำเสนอไปนะคะกับกรณีของน้องกระแตอาสยาม
ค่ะคาดว่าประมาณหนึ่งเดือนถึงจะกลับมาเดินได้ปกติค่ะ
ซึ่งเธอก็ส่งคลิปมาบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ

แล้วก็อัปเดตอาการให้หลายคนได้สบายใจด้วยค่ะ

เราไม่เคยเจออุบัติเหตุที่หนักหนา

อยากจะขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจเลยค่ะ
ก็เสียใจก็รู้สึกเสียใจที่สุดเลยค่ะ
แบบก็เจ็บใจที่แบบ
เจ็บใจตัวเองที่แบบไม่ระมัดระวัง

จะเก็บไว้เป็นบทเรียนราคาแพงมากๆเลยค่ะก็
ที่เห็นเนี่ยค่ะคือน้องกะแตส่งมาให้จากภูเก็ตเลยนะคะ

คุณผู้ชมเนี่ยเพิ่งเปิดห้องซ้อมไปนะคะ

คือเอาพูดตรงรายได้หนึ่งเดือนเต็มที่หยุดเนี่ยค่ะ

ว่าหนึ่งเดือนกระแตอาสยามสูญเสียรายได้ไปเท่าไหร่คุณผู้ชมนะคะ

มีละครเรื่องหนึ่งนะคะชื่อมัชชาอันดา

เธอเล่นเป็นโอ้โหพญานาคเลยนะเรื่องนี้

ตั้งแต่วันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์ค่ะ
รับตอนละ ห้าหมื่น บาทคุณผู้ชม โอ้โห
เดือนศูนย์รายได้ไปแปดแสนบาทคุณผู้ชม

บอกว่ามีงานโชว์ตัวอีกห้างานคุณผู้ชม
งานหนึ่งตกแล้วถั่วเฉลี่ยสองแสนบาทค่ะ
ที่เป็นเงินหนึ่งล้านบาท

รวมไปถึงโปรเจคพิเศษเขาบอกว่าเป็นโปรเจกต์ลับนะคะ

รับประมาณ สามถึงห้า ล้านบาทค่ะ

สรุปเลยค่ะอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะโดยคร่าว
ทำให้กระแตอาสยาม

ล้านแปดแสนบาทคุณผู้ชมนะคะ
ก็เป็นข้อมูลที่เรารวบรวมมาให้นะคะ

เห็นเขาซ้อมเดินแล้วนี่ใช่ไหมพี่แจ๊ค ใช่นะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะใน ไอ จี ค่ะ

เธอกำลังซ้อมเดินแล้วค่ะ

หรือว่าเท้าลงแบบน้ำหนักเนี่ยจะได้ไม่เจ็บนะคะ

เสียดายโอกาสเนี่ยค่ะคือต้องยิ้มให้กับโชคชะตา

เดี๋ยวกลับมาวิลิสมาลาต่อได้แน่นอน
ใช่ค่ะก็ขอให้กระแตหายไวนะคะ

ให้มีงานเยอะปังมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ